เด็กชายอายุ สิบสี่ ปี
ซึ่งครั้งนี้ถึงแก่ชีวิตค่ะ
เป็นประเด็นที่คนร้ายเนี่ยอุ้มเด็กชายอายุสิบสี่ปี
เพื่อที่จะให้สารภาพว่า
เขาขโมยเงินไปขโมยทองไป
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ทำให้เราพบผู้ที่ร่วมทำร้ายเด็กเพิ่มอีกหนึ่งคนรวมเป็นห้านะคะ
ซึ่งก็คือพ่อของหนึ่งในคนร้ายที่ตำรวจได้จับกลุ่มไปแล้วนั่นเองนะคะ
เด็กชายเขียดอายุ สิบสี่ ปีถูกคนร้าย สี่ คนมัดมือ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
หลังจากนั้นเอาตัวมาปล่อยที่บ้านน้าของเด็ก
โดยคาดว่าปมเหตุที่เด็กถูกทำร้ายมาจากการที่คนร้ายคิดว่า
เด็กไปขโมยทองหนึ่งบาทแล้วก็เงิน สามพัน บาท
ก็เลยถูกอุ้มไปเค้นความจริงและเด็กไม่พูด
ก็เลยถูกทำร้ายจนช้ำในตายค่ะ
ตำรวจเนี่ยรวบตัวกลุ่มคนร้ายได้แล้วสามคนนะคะ
ก็คือนายพัชรพลกิ่งคล้ายหรือพีชนายนัทพงศ์ชุ่มเย็นหรือนัท
และนายกฤษดาเงินท้วมหรือแป๊บนะคะที่ยังหลบหนีก็คือ
นายุทธไม่ทราบนามสกุลค่ะเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
ว่าก่อเหตุจริงแต่ไม่มีเจตนาให้ถึงชีวิตเพียงแค่จะเค้นเอาทองคืน
แต่เด็กไม่ยอมพาไปจุดที่เอาทองซ่อนนะคะด้วยความโมโหก็เลยก่อเหตุขึ้น
และจากการสอบปากคำเพื่อนของเด็กชายเขียดก็เลยทำให้ตำรวจทราบว่า
พ่อของนายพีชมีส่วนร่วมในการทำร้ายด้วยค่ะล่าสุดก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ซึ่งบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่สิบหกกันยายนประมาณห้าโมงเย็น
คุณผู้ชมดูนี่ค่ะ นี่ก็คือนายภูลหิรันกิ่งคล้ายหรือนายเพศนะคะ
ในเพศก็คือพ่อของนายพีชหนึ่งในคนร้ายผู้ต้องหาที่ถูกจับได้แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาตัวน้องเขียดที่บ้านของเด็กชายไผ่นะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนกันแล้วให้น้องเขียดนั่งด้านหน้าเนี่ยค่ะ
แล้วก็ในเพศเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้คือภาพสุดท้าย
ที่เราได้เห็นน้องเขียดก็คือในกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ด้านหน้ามอเตอร์ไซค์ที่ในเพศเป็นคนขี่
ในเพศเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็ทำร้ายร่างกายน้องเขียด
เอารองเท้าคอมแบตตบและเตะจากนั้นถูกในพีทนัดแป๊บและยุทธ
ทำร้ายร่างกายอีกสามรอบจนสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
และช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสามคนที่ควบคุมตัวได้แล้วเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุที่ซอยข้างบ้านผู้ต้องหาค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่อุ้มเด็กชายคนนี้มาซ้อม
จนเด็กยอมรับว่าขโมยทองไปแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงข้าง
ไปค้นหาจุดซ่อนทอง จุดแรกที่บ้านน้าผู้ตาย
ตรงครัวหลังบ้านและรถยนต์ของน้าไปหาทองไม่เจอ
จุดที่สองไปบ้านพักของผู้ตายนะคะ
แล้วจุดสุดท้ายไปบ้านพ่อของผู้ตายซึ่งปล่อยรกร้าง
ก็หาไม่เจอก็ปล่อยตัวเด็กกลับบ้าน ในพีซเนี่ยยอมรับว่า
เขาคือหัวโจกในการลงมือทำร้ายเพราะว่าโกรธที่ไปค้นหา
ตามคำรับสารภาพของเด็กแต่ไม่พบทอง
ก็เลยทำร้ายค่ะแต่ว่าไม่คิดว่าเด็กจะเสียชีวิตค่ะ
ร้องขอชีวิตไหม ถ้าสมมุติว่าเด็กยังไม่ตาย
เราจะกลับมาทำร้ายเขาอีกไหม อืม ไม่ครับ
ทำไมทำมาถึงสองสาม ไปส่งนี่ให้กินยาด้วยใช่ไหม
หรือว่ายังไงหรือว่าน้องเขาร้องขอกินยา ไม่ไม่
ทำไมอยู่ดีเราพุ่งเป้าว่าเขาต้องเป็นคนทำตั้งแต่แรก
เพื่อนมันยอมรับที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
มีเจตนาจะทำร้าย มีโอกาสอยากจะเข้าไปขอขมาศพไหม
ถ้ามีโอกาส ไม่ก่อนก่อนที่จะทำร้ายเนี่ย
มีการวางแผนพูดคุยกันไหมสามสี่คนเราอะ ไม่
มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้